ดูตลอดข่าวขำของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะ

เป็นเรื่องของลีลาท่าทาง
เพราะว่าบอกคุณผู้ชมเลยนะว่า
นี่ค่ะระดับนี้เขาบอกว่า
ฟ้าแบบสถานฟ้าเวทีสะเทือนกันไปเลย

โอ้ยขนกันมาจากไหนต่อไหนก็ไม่รู้คุณค่ะ
เขามาร่วมงานส้มตำลีลาสถานฟ้าตักศิลานครกันนะคะ
แต่ว่าลีลาจะไม่ธรรมดาและสนุกสนานขนาดไหน
เอาไปดูกันเลยตลอดข่าวขำ
แม่มันยกร่องฟักทองแตงไทยซะจริงครับ
กับลีลาการตำส้มตำสถานฟ้าตักศิลาครของจังหวัดมหาสารคาม
งานนี้นะครับเหล่าทีมตำลีลาทั้งหลายครับ
ต่างก็งัดกลเม็ดเด็ดพลายออกมาแข่งขันชนิดที่ไม่มีใครยอมใครเลยล่ะครับ
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
หรือว่าจะลีลาแบบนี้
ขนาดรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยแม่ก็ยังไม่ยอมนะครับ
โอ้โห แต่ละทีมเนี่ยครับมันสถานฝาสมคำร่ำลือซะจริงครับ
แต่ที่ต้องยกให้เป็นที่สุดคงต้องทีมนี้ล่ะ
ขนมาทั้งลีลาทั้งเรี่ยวแรง
สายสายสายสายเอ้าโยกโยกโยกโยกเอ้า
สายโยกโยกสายโอ้ย
เวทีมันจะพังแล้วล่ะครับคุณพี่
โอ้ no!
แต่ไม่ว่าเวทีจะจวนพังแค่ไหนนะครับเหล่าเจ๊ทั้งหลาย

และไม่มีทีท่าว่าจะลดสเต็ปกันเลยล่ะครับ
งานนี้เนี่ยเลยได้ชื่อว่าส้มตำลีลาสถานฟ้าเวทีสะเทือน
ได้ละ
รางวัลแล้วเนี่ยก็ไปจ่ายค่าซ่อมให้เขาด้วยนะจ๊ะเจ๊

ก็ลีลาสถานฟ้าเวทีสะเทือน

เพราะว่าเวทีสถานถล่มเลยค่ะคุณ
วันหลังนะถ้าจะจัดงานแบบนี้ไม่ต้องมีเวทีแล้วล่ะครับ

กลัวตกเวทีเหรอ นั่นสิคือกลัวสิ
กลัวตกเวทีถ้าตกลงไปแล้วหูไม่รู้ใครจะรับได้เลย

คือได้รางวัลแล้วต้องเอาเงินไปซ่อมเวทีให้เขาอีก

คนนี้นี่เต้นเอวพังเลย
เดี๋ยวอันนี้ใครบีบมะนาวใส่
มันดูแสบร้อนมันดูแสบร้อน

คุณเคยกินกุ้งเต้นตอนบีบมะนาวไหม?

ลีลาแบบนี้ก็มานำเสนอกันนะครับ